พอพูดถึงเรื่องของกระสุนเนี่ยมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่หนึ่ง
สิงหาคมที่ผ่านมานะคะที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ
หมู่บ้านเนี้ยเขาจะมีสาราอเนกประสงค์อยู่ครับแล้วก็ช่วงคืนที่เกิดเหตุ
ฝนตกลมแรงเด็กเด็กเขาก็จะไปนั่งที่สาราตรงเนี้ย
เพราะว่ามีอินเตอร์เน็ตนั่งเรียงกันเหมือนเรียงหน้ากระดาน
อยู่ดีดีกระสุนมาจากไหนไม่รู้อะครับเข้าที่ขมับซ้ายทะลุขมับขวา
เด็กชายธนากรเขาโนนกอกหรือว่าน้องเบียร์อายุสิบขวบ
เสียชีวิตแล้วกระสุนนัดเดียวกันเนี่ยไปฉลับถูกแก้มซ้ายของเด็กชายวิทยวัฒน์
คุณทะวงเพื่อนที่นั่งติดกันจนได้รับบาดเจ็บ อืม เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศาลาเนกประสงค์
วันนั้นน้องเขาก็มาทำแผนใช่ที่ดูว่า ตอนคืนวันเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้ครับ เขาทำท่าให้ดู
เรียงหน้ากระดานกันแบบเนี้ยเด็กเขาเล่นโทรศัพท์มือถือกันอะอืม
หมู่สิบสามบ้านโนนพยอมค่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยคุณภาคภูมิ ครับ
อ่ายังหาเจ้าของกระสุนปืนไม่ได้อะ ใช่ เดือนหนึ่งแล้วนะ
สาราอเนกประสงค์ตอนนี้เนี่ยนะเงียบกริบไม่มีใครกล้าไปนั่ง
กลัวจะโดนลูกหลงอีกไงกลัวกระสุนจะมาอีกเหตุการณ์จะซ้ำรอยอีก
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บ้านโนนพยอมจังหวัดชายภูมิไปคุยกับแม่ของน้องเบียร์
แม่ของน้องที่เสียชีวิตนะคะคุณแม่อนงคุณทะวง
คุณแม่บอกว่ายังเสียใจมากพานักข่าวของเราไปดูรูปของน้องเบียร์
ไปดูที่นอนของน้องเบียร์แล้วก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุ
ยังคงคิดถึงลูกชายทุกวันเพราะปกติลูกชายจะติดแม่ค่ะ
ไปไหนก็ไปด้วยกันนอนก็นอนด้วยกันแล้วคดียังไม่คืบหน้าเลย
เกือบเดือนนึงแล้วอะยังหาเจ้าของกระสุนไม่ได้เลย
อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวคนยิงมารับโทษนะคะ
แล้วก็ฝากถึงคนยิงด้วยว่าถ้ารู้ตัวว่ากระสุนนี้เป็นของคุณเนี่ยนะ
มอบตัวเถอะเพราะว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ
คุณจะรู้สึกยังไง ลูกเขาถือเขาที่เป็นจังใดที่คือแม่บ่ ถ้าลูกเขาเป็นแบบนี้ ถ้าลูกหลานเขาถือเขาที่เป็นแบบใด เขาที่ทำใจได้บ่ ให้หน่วยงานที่ รับผิด
ชอบในหน้าที่นี้ซอยเหลือ เร่งด่วนให้มันได้จับได้ไวๆ เด็กน้อยมันบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังต้องมารับกรรมแบบนี้นะ
มัน มายุติธรรมต้องหาความเป็นธรรมให้เนี่ย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามบ้านโนนพยอมนะคะ
นายสถานบุตรพระบาง
ก็เล่าให้เราฟังบอกว่าเชื่อว่าคนยิงเนี่ยนะต้องเป็นคนในพื้นที่
เพราะว่ารักษณะวิถีกระสุนที่พุ่งเข้าที่ขมับเด็กเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่การยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วกระสุนถูกลมพัดมาแล้วมาโดนนะนะ
ส่วนตัวก็ไม่ได้ตั้งข้อสงสัยหรือกล่าวหาใครนะ
แต่ตอนนี้คนที่ถูกสงสัยก็คือผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขามีปืนไง
แล้วก็มีกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
คือกระสุนขนาดเดียวกันกับที่เข้าขมับน้องผู้เสียชีวิต
เพราะผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีปืนและกระสุนปืนขนาดนี้ไว้ในครอบครอง ครับ
ชาวบ้านแถวนี้ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะ มันใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่เนี่ยค่ะ
แต่ตำรวจก็ยึดปืนของทั้งคู่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ
แต่ชาวบ้านบอกว่ามันยิ่งน่าสงสัยไปอีก
เพราะหลังจากตำรวจยึดปืนของผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไป
หมู่บ้านนี้ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยค่ะ
เสียงเงียบกริบคือก่อนหน้านี้คนในหมู่บ้านได้ยินเสียงปืนอยู่บ่อย
พอยึดปืนไปยึดปืนของผู้ใหญ่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่ไปมันเงียบเลย
แต่ที่ยังสงสัยก็คือแล้วทำไมผลการตรวจพิสูจน์เนี่ยถึงช้า
ชาวบ้านในหมู่บ้านถามไปที่ตำรวจตำรวจตอบกลับมาว่าอ๋อ
ก็เครื่องตรวจทั้งที่ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมากับที่จังหวัดขอนแก่นมันเสีย

ใช่ผลตรวจเลยช้ามากยังไม่ออกมาเลยเนี่ยเกือบเดือนแล้วเนี่ย
ยังรอกันนะครับ ทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขายังรอว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้อะไรมั่ง
แล้วชาวบ้านก็ ก็กลัวกันขนาดเด็ก นะครับขนาดเด็กก็โดนแบบนี้ ก็คนโตก็กลัวเหมือนกันครับ
จู่ลูกปืนนะครับจู่ถ้ามันมาหาเราก็เราก็เจ็บได้เหมือนกันไม่เจ็บมันก็ตายฟรีแบบนี้
เพียงแต่ขอร้องว่าให้เจ้าหน้าที่นะ หาคนที่ทำผิดขึ้นมา ถ้าเราจะไปสงสัยเขาก็ไม่ใช่นะครับ
คือบางครั้งเขามีปืน ทางราชการเขาออกให้นะครับ เขาก็เผื่อจะเอามาปกป้อง ชุมชนแบบนี้
โอ้โหอย่างนี้ถ้าชาวบ้านบอกแบบนี้ตำรวจต้องรีบมาชี้แจงให้เขาฟังหน่อยนะฮะ
ว่าตกลงมันช้าเพราะอะไรนะเพราะว่าถ้าได้อาวุธปืนไปแล้วตรวจคราบเขม่าวดินปืนจากตัวผู้ต้องสงสัยอะไรพวกนี้มันก็ไม่น่ายากแล้วล่ะ
ใช่ไหมแต่ทำไมมันตรวจช้าเครื่องตรวจจะสีอะไรพร้อมกันสองจังหวัดเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วส่งไปตรวจที่อื่นได้ไหมอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ทีนี้การพาดพิงไปถึง ผู้ใหญ่บ้าน ที่มีปืนลักษณะแบบนี้นะฮะจะผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย แล้วก็คนบอกว่ายิงปืนกันบ่อยพอถูกยึดปืนไปตรวจในเสียงนิ่งเงียบเลยเนี่ยนะ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปหาหน่อยครับคือทีแรกเนี่ยโทรศัพท์ไปก่อนนะ ไปที่บ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่โทรศัพท์
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายประสานทัพสายทอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาส่งมอบปืนให้กับตำรวจไปตรวจสอบแล้วตั้งแต่สองสิงหาคมหลังวันเกิดเหตุ ยืนยันว่าไม่กลัวกระแสข่าวที่ชาวบ้านบอกว่ากระสุนปืนมาจากปืนของเขาเพราะเขาบริสุทธิ์ใจแล้วสามารถยืนยันได้ว่าวัอืม นเกิดเหตุเขาอยู่ที่ไหนและทำอะไรอยู่ ส่วนตัวจะไม่พกปืนติดตัวอยู่แล้ว

ของคนในพื้นที่อีกสามกระบอกที่ใช้กระสุนเก้ามมเหมือนกัน แล้วก็ได้รวบรวมส่งไปให้ตำรวจตรวจสอบหมดแล้วเช่นกัน
อืมแล้วแล้วตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นคือเราไปอยู่ที่ไหนยังไงคะ ตอนนั้น อืมไปซ่อมรถกลับมา ซ่อมรถให้บ้านญาติพี่น้อง

ใจก็เฉยไม่ได้รู้สึกอะไร
ปืนที่มีทะเบียนในเขตอำเภอหนองบัวแดง
ห้ากระบอกรวมประมาณของเรากับผู้ใหญ่ด้วย

ทางตำรวจบอกว่ามันเป็นปืนขนาดเก้ามอมอมันคง
เขา ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาล่าสัตว์หรือเปล่าปืนชนิดเนี้ย ครับ
ส่วนมากก็จะใช้ปืนพวกปืนยาวที่เขาล่าสัตว์กันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
แต่เขาก็คงอยากให้จับ หาผู้ร้ายได้ไวๆแค่นั้นเอง เพราะว่ามัน ดูดูแล้วนี่มันไม่ใช่เป็นการ จงใจยิงหรอกครับ
อาจจะเกิดจากการผิดพลาดอะไรขึ้นมา
ทีมข่าวก็เลยถามไปทางตำรวจค่ะว่ามีความคืบหน้าถึงไหนแล้วเรื่องนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจโทยันยงทองใบใหญ่ผู้กำกับสพนเหมาบอกว่า
จริงแล้วคดีมีความคืบหน้าค่ะตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจตอนนี้เร่งตามตัวคนยิงให้
แล้วก็ล่าสุดรู้แล้วว่าใครตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนยิง

ใช่ค่ะรู้คนที่เข้าข่ายว่าเป็นคนยิงแล้วแต่ยังไม่บอก
เร็วนี้ได้ตัวแน่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ

นะคะก็เกือบเดือนแล้วรอความคืบหน้าอยู่ค่ะ
คือกระสุนมันออกมาจากปืนมันต้องมีคนยิงอะ

แล้วทีนี้การที่มีปืนกันแล้วก็
นึกอยากจะล่าสัตว์ก็ไปถือปืนไปล่าสัตว์